พาคุณคิงกับคุณผู้ชมนะคะไปตามเรื่องนี้
คุณจำได้ไหมคะที่เรามีการนำเสนอข่าวเรื่องของคุณยาย
คุณยายที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงและเป็นโรคอัลไซเมอร์
แล้วอยู่ที่บ้านปรากฏว่าเสียชีวิตแบบปริศนาก็ว่าได้

เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องสอบถามมีวันที่ผู้สื่อข่าวไป
แล้วไปเจอตัวลูกชายลูกชายอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง
เอาจริงบ้านหลังนั้นไม่ใช่บ้านเขาเขาพูดอยู่ประโยคนึงว่า
สาเหตุที่แม่มีร่องรอยเต็มไปหมดรอยช้ำตาปูดแผลที่หน้าครับ
เพราะบางทีเวลาแม่เนี่ยเดี๋ยวล้มบ้างเดี๋ยวล้มเองบ้างเดี๋ยวอะไรบ้าง

ซึ่งมันแปลกนะเพราะว่าแม่ป่วยติดเตียงแล้วจะล้มได้ยังไง
นั่นน่ะสิอ่าแล้วแน่นอนคุณผู้ชมคะ
วันนี้ขวัญมีข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่เหมือนกับเขาจะกลับคำพูดว่า
สาเหตุที่เขาต้องบอกแบบนั้นในวันนั้นมันมีเหตุผลเขาพูดไม่ได้

แล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วเขามั่นใจด้วยว่าคนที่ทำเขาคือใครค่ะ
มาดูเรื่องของคุณยายวันธนีนะคะคุณผู้ชมคะมันมีคลิปคลิปหนึ่งก่อน
ไปดูคลิปคลิปนี้ที่ลูกชายบอกถ่ายเอาไว้ก่อนแม่สิ้นใจค่ะ
อะไรเนี่ย

ไม่รู้จริง หืม มัน
มันเขียวได้ยังไงแม่ล้มไม่ใช่อย่างนี้หรอก

คุณคิงดูแล้วเราเศร้าสลดใจนะคลิปนี้ สงสารเลยฮะคือลูกร้องไห้เลย
ที่เห็นรอยช้ำรอยแผลของแม่แล้วก็ถามว่าใครทำแม่ก็บอกไม่รู้อะแล้วใครเป็นคนทำฮะ
สิ่งที่แม่ตอบได้แม่พูดแค่ประโยคเดียวเลยคุณคิงบอกล้มแล้วก็บอกว่าแม่หิวน้ำ
ก่อนที่ลูกชายเนี่ยนายภูวนาถจุมศิลป์นี่แหละค่ะถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วร้องไห้ออกมา
คือเป็นคลิปที่เขาถ่ายเอาไว้หลังจากที่เขาเอาข้าวเที่ยงไปให้แม่ที่บ้าน
แล้วกลายเป็นว่ากลับไปไปเห็นแม่มีสภาพหน้าตาเขียวช้ำนอนนิ่ง และเหมือนแม่ตอนนั้นเนี่ยจริงๆก็ยังพอพูดคุยได้
แต่เหมือนมีลมหายใจอ่อนๆแล้ว นายภูวนาถลูกชายพยายามถามแม่ซ้ำๆว่าใครทำแม่ใครทำแม่
แม่บอกแต่ว่าล้มแล้วขอกินน้ำหน่อยสุดท้ายแม่สิ้นใจนะคะ
เลยตามเรื่องนี้นะ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่วัดจันทรารามค่ะที่อำเภอเมืองสุรินทร์แน่นอนว่าวัดนี้เป็นที่ตั้งจัดงานศพนะคะ

โดยเฉพาะลูกชายที่เศร้ามาก

ญาติญาติต้องพยายามคอยเข้ามาปลอบใจตลอดเวลาค่ะ

ใครจะไปกล้าทำแม่ตัวเอง

แล้วก็ปีที่แล้วจริงพ่อเสียชีวิตไปแล้ว

แล้วไม่มีเงินจ่ายนะบ้านโดนยึดไม่มีที่อยู่ด้วย
แล้วสักสองเดือนที่ผ่านมาไปขออาศัยอยู่บ้านหลังหนึ่ง
คุณผู้ชมฟังให้ดีนะคะเรื่องนี้ไปอยู่บ้านของในเหมากับในเหมือม
เหมากับเหมือมเป็นพ่อลูกกันค่ะคนเหมาเป็นพ่อเหมือมเป็นลูก
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยกับตัวในเหมือมเนี่ยก็คือคนลูกรู้จักกันดีพึ่งพาอาศัยกันมาก่อน
สุดท้ายเขาก็เลยไปขอนี่แหละบ้านของในเหมากับในเหมือมว่า
ขอมาอยู่ชั่วคราวก่อนได้ไหมแล้วแม่เนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ก็เลยขอเอาแม่เอาเมียและลูกชายมาอยู่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะย้ายออกไป
ทีนี้เขาบอกว่าเขาให้ตัวภรรยาของเขานี่แหละเป็นคนดูแลแม่

สองวันที่ผ่านมาเมียเขามาบอกว่าเนี่ยมีปัญหากันในเหมือมนะ
มีปัญหาตลอดเพราะอะไรเหมือนมันเมาแล้วชอบจะเอามีดมาแทงจะมาทำร้าย
วันเกิดเหตุเขาก็เลยพาเมียเขาเนี่ยไปที่เถียงนาแต่วันนั้นไม่ได้พาแม่ไป
พอเที่ยงตามคำที่เขาบอกเลยเขาเอาข้าวกลับมาให้แม่
ปรากฏเจอแม่อยู่ในสภาพหน้าตาเขียวช้ำแบบนั้นแล้วก็เป็นคลิปอย่างที่เขาอัดไว้นั่นแหละค่ะ

เจ้าตัวบอกแบบนี้ยอมรับนะตอนที่กลับมาแล้วเอาข้าวมาให้แม่

เขาบอกเขาเห็นหน้าแม่เขารู้ทันทีว่าแม่ไม่ได้ล้ม
แม่โดนทำร้ายร่างกายแน่นอน
ส่วนเอ้าแล้วทำไมวันนั้นเนี่ยนักข่าวถาม
เจ้าตัวถึงยังบอกว่าอ้าวพี่ภูนาวันนั้นพี่บอกนักข่าวนะ
ว่าแม่ล้มบางทีเดี๋ยวจะนั่งป้อนข้าวแม่แม่อยู่ดีแม่ก็ล้มไป
เจ้าตัวมีเหตุผลเจ้าตัวบอกแบบนี้บอกว่าก็ตอนนั้นผมอยู่ในบ้านของคนก่อเหตุ
ผมพูดอะไรไม่ได้วันนี้ผมออกจากบ้านนี้มาแล้ว
และผมมั่นใจว่าคนที่ทำร้ายแม่ผมจนตายคือในเหมือม
เหมือนคุณลูกชายนั่นแหละของเจ้าของบ้าน
ตอนนี้ในเหมือมหายตัวไปแล้วก่อนหน้านี้ลูกเขาเคยเล่าให้เขาฟังว่า
เคยเห็นในเหมือมคนนี้นี่แหละทำร้ายแม่
สาเหตุเพราะในเหมือนเมาเมาและโมโหที่แม่เขาเนี่ยชอบเรียกบ่อย
ยืนยันว่าตัวเขาเป็นลูกชายที่รักแม่มากไม่เคยคิดจะทำร้ายแม่
เสียใจที่มีคนมาทำกับแม่เขาแบบนี้ค่ะ
ทำแม่กูได้เนอะ คุณผู้ชมคุณคิงเห็นเขาตอบคุณบอมเราไหมคะ
คือเขาดูมั่นใจมากว่าเป็นในเหมือมแน่ๆที่ทำร้ายแม่เขาจนตาย
ฝั่งเมียของนายภูวนาศค่ะหรือว่าลูกสะพ้ายนี่แหละ
ของคุณยายวันธนีลูกสะพ้ายเล่าแบบนี้บอกว่าที่ผ่านมาเห็นในเหมือนทำร้ายแม่นะ
เคยเห็นจริงทั้งเตะแล้วก็ทุบตีเพราะว่าอะไรในเหมือนว่าเมาเคยเข้าไปห้าม
แต่เหมือมจะเอามีดมาแทงเธอเธอกลัวแล้วเธอบอกว่าเธอกลัวจริง
กลัวไม่มีที่อยู่ด้วย แล้วก็เลยไม่กล้าไปแจ้งตำรวจก็ได้ ครับ
ยังดูเป็นคนปกตินิ่งแต่พอเมาเสียงดังโวยวาย

เคยคุยแล้วคุยกับสามีตัวเองว่าต้องหาที่อยู่ใหม่มั้ย
แต่ยังหาไม่ได้จนกระทั่งเกิดเหตุกับแม่นี่แหละค่ะ
หนูก็เลยบอกว่าจะไปทำบาปแกทำไม
มันไม่คือเพราะว่าคนเราพิการไปแล้ว
หนูก็เลยบอกว่าถ้ามึงแก่ไปดีไม่ดีอะ
ยิ่งหนักยิ่งกว่าแกอีกหนูพูดอย่างนี้แหละค่ะ
ให้พอแล้วมันจะเอามีดมาแทงหนูว่ามึงถ้ามึงกล้าแทงกูมึงแทงกูสิ
เขาจะแทงทำไมวันนั้น
ก็อยู่มันก็โมโหว่าแม่เสียงนงเสียงดังไม่เกี่ยวกับแม่หรอกค่ะ
เก่งกว่าตัวมึงอะ อ่าหนูพูดจริงจริง อ่าคนแก่อะ
คนแก่มันก็ธรรมดามันเจ็บนั่นเจ็บนี่
เนี่ยลูกสะพ้ายให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าจริงเนี่ยเห็นเลยแหละว่าทำร้าย
เข้าไปห้ามแล้วบอกจะเอามีดมาแทงเธอเธอก็กลัวนะ
แต่ถามว่าจะให้ไปแจ้งตำรวจได้ไหมแล้วคุณคิงก็ไม่มีที่อยู่อะนะ
แล้วเมื่อกี้ที่เห็นนะคะเป็นภาพลำโพง
ก็คือเป็นภาพตอนที่ในเหมืองบอกเวลาเมาแล้วชอบเปิดเพลงเสียงดัง
แล้วดูลำโพงใหญ่เบ้อเริ่มขนาดนี้นะคะ คุณผู้ชมคะลองไปดูข้อมูลทางฝั่งเพื่อนสนิทของในเหมือมกันบ้างไหม เนี่ย
เพื่อนสนิทบอกแบบนี้บอกว่าโอ้คุณนักข่าวผมเคยอยู่บ้านนี้

ติกรรมในเหมืองไม่ได้เหมือนกันก็เลยย้ายออกไปเพราะอะไร
ก็นายคนนี้มันชอบโวยวายเสียงดังและยังเคยทำร้ายร่างกายเขาด้วย
รับนะก่อนหน้านี้เคยได้ยินในเหมือมเนี่ยคุยกับคนตาย
ก็คือคุณยายนี่แหละพูดว่ากูไม่อยากให้มึงอยู่
เมื่อไหร่มึงจะออกไปอีกไม่นานเดี๋ยวมึงจะได้ไปขึ้นสวรรค์

แล้วเคยเตือนในเหมืองบอกว่าคุยกับยายแกดี
แต่ไม่คิดจริงว่าจะมาเกิดเหตุทำร้ายจนยายเสียชีวิตแบบนี้
เรื่องของคดีนะคะตำรวจสภเมืองสุรินทร์ตอนนี้เรียกนะคะลูกชายของผู้ตายนะคะ
คือนายภูวนาศแล้วก็ลูกสะพ้ายไปสอบปากคำ
และแน่นอนว่าทั้งคู่ให้การตรงกันว่าเคยเห็นในเหมือมเนี่ยทำร้ายคุณยายมาก่อน
ผลชันสูตรศพก็ออกมาแล้วนะคะคุณคิงว่าครับ
คุณยายโดนทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตค่ะ

และคาดว่าน่าจะสามารถจับกลุ่มตัวได้เร็วๆนี้ค่ะ
น่าสงสารคุณยายมากนะครับ ต้องมาจบชีวิตแบบนี้เสียใจด้วยนะครับ